วันแรกวันนี้ครับเมื่อวานครับนายวิทยาศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ตรวจเยี่ยมความพร้อมการแข่งขัน
ก็รับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมของการจัดการแข่งขัน
แล้วก็ตรวจนะครับ ศูนย์สื่อมวลชนรวมถึงตรวจเยี่ยมจุดกลางเต็นท์
และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในงาน
นายวิทยาศักดิ์ก็บอกนะครับว่าพอใจในการเตรียมงานครั้งนี้
ซึ่งมีความพร้อมกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่การตกแต่งสถานที่
ส่วนความพร้อมในสนามถือว่าสมบูรณ์มากครับ
นครหลวงโปรโมชั่นนะครับจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
พร้อมกับคู่ประกอบรายการมากมายโดยมีนักสู้ไทยนะครับขึ้นสังเวียน
ทั้งสองนักสู้สาวอย่างสแตมแฟร์เทคนะครับริกะอิชิเกะและก็มียอดมวยไทยหลายคน
นะครับน้องโอไก่ย่างห้าดาวเพชรมรกฏวอสังประภัยสิงห์ทองน้อยปเตลกุล

พิมพ์คำว่าวันไทยรัฐนะครับตัวหนังสือสีเหลืองที่เห็นบนหน้าจอตอนนี้
ใส่ลงไปตอนที่เขาให้ใส่โค้ดนะครับคุณจะได้รับบัตรนะครับในราคาที่ลด ยี่สิบห้า
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็เปิดหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าถ้าใครอยากดูตั้งแต่คู่แรกครับ
ตั้งแต่เวลาห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ
สามทุ่มครึ่งเนี่ยเปลี่ยนมาดูทางหน้าจอทีวีก็จะตัดสัญญาณเข้ามาให้ดู
คู่สำคัญก่อนจะถึงศรีสะเกดป้องกันแชมป์โลกครับ